คุณผู้ชมคะมาดูการจ่ายเงินให้กับผู้มีรายได้น้อยตามโครงการสวัสดิการภาครัฐนะคะ ทางด้านของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเตรียมขอขยายเวลาแก้ไขข้อมูลของเกษตรกรค่ะ จริงๆแล้วสิ้นสุดไปเมื่อวาน แต่ว่ามีเกษตรกรหลายรายนะคะที่แก้ไขข้อมูลไม่ทันค่ะ
เกษตรกรไปใช้บริการที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสสาขาเชียงแสนจังหวัดเชียงรายคึกคักเลยทีเดียวนะคะ
ไปเปิดบัญชีเพื่อรับสิทธิ์เบิกเงินช่วยเหลือที่ได้รับโอนตามโครงการสวัสดิการภาครัฐ
ในส่วนของลูกค้าธกสทั้งหมด สามล้านแปดแสนราย
โอนเงินช่วยเหลือแล้ว สองล้านแปดแสนราย
วงเงินรวม หกพันห้าร้อย ล้านบาท
ส่วนที่เหลือ หนึ่ง ล้านรายอยู่ระหว่างรอให้เปิดบัญชีกับธนาคารเพื่อรับเงิน
ทยอยเปิดบัญชีแล้ว ห้าแสนราย
คาดว่าจะทยอยโอนเงินได้วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนี้
ผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานธกสจังหวัดเชียงรายบอกว่า
ธนาคารเตรียมเสนอขอให้กระทรวงการคลัง
ขยายเวลาการยื่นแก้ไขคุณสมบัติเกษตรกรออกไป
หลังมีเกษตรกรบางส่วนยื่นแก้ไขข้อมูลไม่ทันกำหนด
ในวันที่ สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมา
ค่ะ ที่ รอการตรวจสอบคุณสมบัตินะคะ
รวมทั้งธนาคารกรุงไทยแล้วก็ออมสินเนี่ย
ได้เสนอกระทรวงการคลังเพื่อขอขยายระยะเวลาอยู่นะคะ

เป็นเป็นเกษตรกรที่ที่อาจจะยังไม่ได้ได้ขึ้นทะเบียน
หรือว่าอยู่ในครัวเรือนของเกษตรกร
แล้วก็ชื่อสกุลไม่ไม่สมบูรณ์อย่างเงี้ยนะคะ
ส่วนที่สำนักงานตำรวจภูธรเมืองกระบี่
มีชาวบ้านตำบลกระบี่น้อยกว่า ยี่สิบ คน

หลังไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินตามโครงการสวัสดิการภาครัฐ ทั้งๆที่มีรายได้ไม่กี่หมื่นบาทต่อปีนะคะ นางยิ้มเหลียคลองรั้วชาวบ้านรายหนึ่งยืนยันว่ารายได้ปีหนึ่งเนี่ยต่ำกว่าแสนบาท เพราะว่าไม่
ทำงานแต่กลับขาดคุณสมบัติค่ะ
พอไปตรวจสอบกับสรรพากรจังหวัดปรากฏว่า
มีข้อมูลบอกว่าได้รับรายได้กว่า สองแสน บาทต่อปี
ทั้งที่ตัวเองไม่เคยสมัครเข้าทำงานเลย

นำชื่อไปใช้ในการหลบเลี่ยงภาษี
เพราะว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีตัวแทนบริษัท
ขอบัตรประจำตัวประชาชนไปถ่ายสำเนา
อ้างว่านำไปสมัครเป็นสมาชิกกลุ่มสตรี
ได้รับเงินตอบแทนปีละ ห้าร้อย บาท
แต่ก็ไม่เคยได้รับเงินแม้แต่บาทเดียวค่ะ
ก็เลยรวมตัวกันกับชาวบ้านที่ถูกหลอกแบบนี้

ไปแจ้งความดำเนินคดีค่ะ